คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูถนนสายนี้กันหน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคุณอริยาเห็นแบบนี้จะกล้าเดินอยู่ตรงนั้นไหม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องหนังสยองขวัญนะคะแต่ไปดูหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณทำไมมันมืดอย่างนี้
แล้วเห็นเสาไฟสวยนี่คือเป็นอะไรคะเสาประดับแค่นั้น
เมื่อกี้นี้จะให้ไปดูเนี่ยมันต้องไปดูตอนมันมืด
เพราะว่ามันมีคนที่เขาไปถ่ายเก็บภาพมาได้
นี่นี่แบบนี้คือมืดจริง
จริงมันก็จะมีจังหวะที่มันมืดกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะคะ
พอมันมีแสงไฟจากรถมันก็สว่างขึ้นมาหน่อยแหละนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะเป็นถนนพุทธภูมิค่ะ
ที่หน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ

ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟจากรถค่ะนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ

เขาต้องใช้มาออกกำลังกายวิ่งเล่นปั่นจักรยานกัน
ปรากฏว่าตอนกลางคืนพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บ

เขาบอกว่าเสาไฟตอนกลางวันที่เห็นดูสวยงามสวยงาม
แหมและเป็นเสาไฟสิบสองนักศัตริย์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเพจดังปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาเอาไปโพสต์
ตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เสาไฟหรูหราเนี่ยต้นละเกือบแสน
ทำไมไม่มีไฟส่องสว่างล่ะจ๊ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านแถวนั้นกันหน่อย
เขาบอกว่าใช้เส้นทางนี้ทุกวันแหมมันมืดเลยนะ
มืดตลอดเส้นทางเกือบสองกิโลเมตรค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานแบบนี้นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่า
มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องนะคะโยธาธิการแล้วก็ผังเมืองเนี่ย
นายกอบจนครศรีธรรมราชแล้วก็นายกเทศมนตรีเนี่ย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือ
เดี๋ยวต้องมีการแก้ไขนะคะมาดำเนินการกันหน่อย
งั้นคนก็จะตั้งคำถามสงสัยว่า
เสาไฟหรูหราราคาเป็นแสนทำไมด้านไม่มีไฟติดล่ะจ๊ะ